นัดส่งท้ายฤดูการ สองพันสิบแปด นะครับก็ลุ้นแชมป์กันสองสนามครับ
ท่าเรือโอกาสดีกว่าตรงที่ว่ามีแต้มมากกว่านะครับ

สัปดาห์นี้ก็เตรียมทีมค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หวังจะพึ่งตัวเองนะครับ
ไม่ได้พึ่งผลงานของทีมที่แข่งกับชมบุรีอย่างเกษมบัณฑิตแน่นอนนะครับ
ต้องปิดเกมด้วยการเก็บสามแต้มให้ได้เพราะว่าโอกาสครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ในการลุ้นแชมป์มากกว่าปีที่ผ่านมา
เวลานี้ทีมตัวเองเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะทำให้การท่าเรือ
หรือว่าชมบุรีคว้าแชมป์ในระดูการนี้ได้
แล้วก็บอกว่าเกมสุดท้ายจะเล่นเต็มที่แน่นอน
เพราะว่ามีความเป็นมืออาชีพพอ
และก็หวังจะให้ทีมเก็บประสบการณ์
ลุ้นเชียร์กันนะครับทั้งเจ็ดคู่จะแข่งพร้อมกันในวันที่ สิบห้า ธันวาคม
วันเสาร์ที่จะถึงนี้เวลาบ่ายสองเตะพร้อมกันหมด
โดยคู่ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดก็จะเป็นคู่ระหว่าง
บางกอกซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ
ซึ่งการท่าเรือนั้นถ้าเกิดว่าอยากเป็นแชมป์เลย
ไม่ต้องแคร์ผลคู่ของชนบุรีก็เก็บสามแต้มชนะไปเลยครับ
ก็จะเป็นแชมป์ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับ
ให้ทางชมบุรีไม่ชนะเหมือนกันนะครับ
คือตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่ามันชี้ชัดกันด้วยแต้ม
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดพลาดขึ้นมาแล้วเกิดแต้มเท่ากัน
เดี๋ยวตรงนั้นมาไล่เรียงกันต่อดีกว่านะครับ
ในช่วงใกล้ที่จะแข่งแล้วจะได้เข้าใจตรงกัน
แต่ตอนนี้การท่าเรือต้องพึ่งพาตัวเองโดยการเก็บสามแต้ม
ถ้าต้องการเป็นแชมป์แบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องไปสนใจคู่ของชนบุรีครับ